ถ้าใครอยากจะไปกราบไหว้ขอพรแนะนำให้ไปที่วัดสันมะเกียงจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมที่นี่คนไปขอพรกันเยอะแล้วก็ไปแก้บนกันเยอะด้วยค่ะ
แก้บนใครล่ะนี่ไง

ของที่เอามาแก้ก็อย่างที่เราคุ้นตากันดีอะค่ะ
เสื้อผ้าชุดทหารรถจักรยานสองล้อ

ถามว่าของแก้บนเนี่ยมันเยอะขนาดไหน

เยอะขนาดที่จะต้องรวบรวมของแก้บนบางส่วน
แล้วก็จะนำไปบริจาคให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่

รวมไปถึงไปมอบให้สถานศึกษาโรงเรียน
ในพื้นที่ธุรกันดาลที่เขาขาดแคลนด้วย
รวมถึงเสื้อผ้าชุดเด็กเล็กชุดกันหนาวต่างพวกนี้

ถือว่าคนที่มาได้บุญเนี่ยได้มาแก้บนเนี่ยก็ได้บุญสองต่อนะ
จากนั้นคุณผู้ชมท่านเจ้าอาวาสก็ยังยินดี
ที่จะแบ่งเงินที่ประชาชนมาทำบุญกับไอ้ไข่
มอบให้กับหน่วยงานหรือโรงเรียนที่ขาดแคลน

ท่านบอกนะว่าสามารถที่จะให้ทำหนังสือส่งมามอบให้กับทางวัด
ทางวัดก็จะมีการพิจารณาโดยคณะกรรมการต่อไป
โรงเรียนไหนหน่วยงานใดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ไหนขาดแคลน
หรือต้องการความช่วยเหลือต้องการรับทุนต้องการรับของพวกนี้

วัดสรรมะเกียงที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

แล้วจิตศรัทธาพวกนี้ก็เอาไปทำบุญกันต่อ